ชายไทยทุกท่านที่มีอายุครบกำหนดนะฮะในการที่จะไปเกณฑ์ทหารรับใช้ชาติครับ
ใบดำใบแดงกันซะหน่อยนะฮะการเลือกทหารกองเกิน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกองทัพนะครับ
ก็แน่นอนนะฮะว่าถูกเลื่อนมาตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด

ก็มาเริ่มในการที่จะจับใบดำใบแดงกันช่วงนี้แหละครับ
คุณสืบสกุลแล้วแต่ละที่เขาจะมีความฮือฮาที่แตกต่างกันไป
มันมีที่ที่ฮือฮาทั้งกองพันมองมาเป็นตาเดียวด้วย

แต่นี่ฮะบรรยากาศนะฮะทั้งในส่วนของผู้ที่เข้าไปจับใบดำใบแดง

เจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างเขาก็มีการตั้งจุดคัดกรองนะครับ
ตรวจวัดอุณหภูมิให้เว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัย
บางทีก็อาจจะอนุญาตให้ญาติเข้าไปรับชมเข้าไปรับเชียร์
เข้าไปเชียร์ได้ไม่กี่ท่านเท่านั้นเองนะครับ

บรรยากาศวันแรกสำหรับการคัดเลือกทหารเข้ารับราชการทหารกองประจำการ
หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
มีชายไทยเข้าเกณฑ์ทหารในพื้นที่ ห้า ตำบล
เดินทางมารายงานตัวกันอย่างคึกคักครับ
เมื่อวานี้ต้องการยอดส่งเข้ากองประจำการจำนวน ห้าสิบสี่ คนคุณ
แล้วก็มีนี่ฮะที่ฮือฮาที่นี่ครับก็คือสาวประเภทสอง

และอีกที่หนึ่งที่จังหวัดแพร่ก็มีเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าสาวประเภทสองจังหวัดแพร่ได้เข้ายื่นเอกสาร
เพื่อขอผ่อนผันการคัดเลือกทหารกองเกินประจำการ
เป็นปีที่สองนี่ก็เป็นบรรยากาศในที่เพชรชบูรณ์นะครับ

ส่วนคนที่ผมบอกไปว่าเป็นสาวสวย

ชื่อจริงชื่อนายพานุพงศ์โอนวังอายุยี่สิบสองปี
สวยมากสาวหน้าหวานสวยขนาดนี้

ก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป
วิทยาลัยนัตตสินสุโขทัยนะคะ

ดีกรีของเธอเนี่ยเป็นสาวประเภทสองที่ชนะเลิศมาหลายรางวัลเลยค่ะ
ล่าสุดชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งในการประกวดสาวประเภทสองที่แพร่
แล้วก็ชนะเลิศการประกวดน้องนาง บ้านนาจำแลงประเพณีวิ่งควายที่ชลบุรี
น้องลูกเม่นเนี่ยนะคะคือคนให้ความสนใจเธอเยอะ
สื่อก็ให้ความสนใจเยอะนักข่าวก็ให้ความสนใจเยอะ
นี่บรรดานุ่มบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณ
นี่แหละครับเป็นนางฟ้า นางฟ้าเกณฑ์ทหารประจำปี สองพันห้า
รับตำแหน่งนี้ไปอีกสักมงไหม
รับมงกุฎนี้ไปอีกสักมงไหม
บอกว่าชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอ
นาริสรามารายงานตัวแฮชแท็กเกณฑ์ทหารหกสาม
และเธอก็เดินทางไปยังศูนย์ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นประจำ
อำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกนี่แหละฮะ
เพื่อตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการปี หกสาม จริงๆ

ลูกเม่นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วย
บอกว่าปีนี้ได้เตรียมใบรับรองแพทย์เพื่อมายืนยันและขอผ่อนผันการคัดเลือกทหารกองเกิน
เป็นปีที่สองแล้วเนื่องจากยังเรียนอยู่ค่ะ
คาดว่าปีหน้านะคะจะมาคัดเลือกซึ่งเชื่อว่าเป็นบุคคลประเภทที่สี่

โอ้โหก็คงได้รับการยกเว้นนะ
ค่ะหนุ่มเขาก็คือฮาทั้งกองพันธุ์อย่างที่บอกค่ะ
แล้วก็ชื่นชมกันไม่ขาดปากเลยบอกว่าน้องลูกเม่นเนี่ยสวยไม่แพ้นักแสดง
คือน้องลูกเม่นเธอก็ใช้ชื่อถ้าเกิดชื่อผู้หญิงเธอใช้นาริสราใช่ไหม

นาริสรามารายงานตัวแต่ชื่อจริงของเธอเนี่ยคือนายพานุพงศ์
ส่วนที่ผมบอกว่าเธอมาจากแพร่เนี่ยเพราะจริงแล้วจริงเธออยู่พิศนุโลกนี่แหละฮะ
แต่เคยคว้ารางวัลชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งในการประกวดสาวประเภทสอง
ที่จังหวัดแพร่ ที่คุณบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหม ดีกรีตำแหน่งของเธอนะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง แล้วเนี่ย
ที่เห็นสวยแบบนี้ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ
ยังมีอีกคนนึงค่ะสาวประเภทสองอีกรายหนึ่งก็คือนายอินอินทราช้างศรีอายุยี่สิบปี

ใช่ก็เดินทางมาคัดเลือกแต่ว่าสุดท้ายพอตรวจร่างกายเนี่ย
คือเขาก็ถือว่าสภาพร่างกายไม่เหมือนผู้ชายทั่วไป
ทีนี้ก็ได้รับการยกเว้นก็กลายเป็นที่ฮือฮานะคะที่นี่
สำหรับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการปี หกสาม
ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สามทั้งสิบเจ็ดจังหวัด
ระหว่าง ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ห้า สิงหาคมเนี่ย
มีทหารกองเกินเข้าประจำการของกองทัพภาคที่สามในปีหกสามเนี่ยนะคะ
จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบห้า คน
คุณผู้ชมบรรยากาศเมื่อวานเริ่มแล้วเป็นวันแรก
แต่เชื่อว่าหลังจากนี้เราจะเห็นสีสันจะเห็นบรรยากาศ
รวมถึงคนในแวดวงวงการบันเทิงก็เข้าเกณฑ์ทหาร
ในการเข้าไปคัดเลือกเนี่ยนะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ย
แต่ละปีแต่ละปีเขาใช้เวลาสักประมาณสิบสองวันเท่านั้นเอง
แต่ปีนี้ก็มีการขยายเวลาเป็น หกสิบเจ็ด วันนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของโควิดด้วยนะคุณนะ
เรื่องของการจำกัดจำนวนทหารกองเกินในแต่ละวัน
ทำการตรวจคัดเลือกเพื่อลดความแออัด
แล้วก็อย่างที่บอกไปชายไทยที่จะต้องเข้ารับการตรวจเลือก
ปีนี้คือผู้ที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์
เกิดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปี
ที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือก
หรือว่าเคยเข้ารับการตรวจเลือกแล้ว
แต่ผลการตรวจเลือกยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ก็เป็นหน้าที่ของชายไทยบางท่านก็อาจจะสมัครไปเลยก็ได้นะ